มาติดตามความคืบหน้าครับคดีลอบยิงนายกอบตบางสมบูรณ์
น้องอดีตนายกอบตนะฮะจับได้แล้วบอกไม่เกี่ยวข้อง

แต่ว่ารถคันที่ใช้ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมไปโจรนู้นน่ะชนบุรี

คดีสำคัญหลังจากนายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือว่าออด ออดกุมารดำ
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครนายกถูกชุดปฏิบัติการพิเศษ

เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้น
สั้นว่ายังไงเชิญฟังฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้คุยเดี๋ยวได้คุยแน่นอน
หลังจากสอบปากคำในออดนะนะ

ตำรวจคุมตัวออกจากห้องสืบสวนสพดงละครครับ

แล้วไม่เคยมีความขัดแย้งกับนายยานกรโทประยูน

แล้วไม่เคยเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่น

มีความขัดแย้งอะไรกับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไหมฮะ ไม่ครับผมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย ครับอย่างที่ประสบโชคครับที่เป็นที่ขัดแย้ง มันเกี่ยวข้องกับที่เขาไหมครับ เรามีปัญหาเรื่องแพปลาไหมครับพี่ ที่ประสบโชคให้คำแนะนำเรื่องอะไรไหมครับ ไม่ครับ
กุมารดำบอกคุณผู้ชมว่ามามอบตัวใช่ไหม
ท่านผู้กำกับสพดงละครบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่มามอบตัวนะ
เป็นการไปตามจับกุมารดำนะ
เพราะว่าถ้าแบบนี้มันจะมีผลต่อรูปคดี
ขณะนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานก่อน

คือนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือว่าบิ๊กกุมารขาว

โดยนายยานกรโทประยูนนายกอบตบางสมบูรณ
เชื่อว่าบิ๊กเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันจะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ตำรวจชี้แจงแบบนี้ด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่า
มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ร่วมก่อเหตุ

หลังจากนายธวัชชัยที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้
สารภาพว่าปมสังหารครั้งนี้มาจากไม่พอใจจำแพร่ลอยน้ำได้ไหม
แพร่เนี่ยแพร่ลอยน้ำหมูกระทะเนี่ยนะครับซึ่งก็ตรงกับคำบอกเล่าของนายกอบต.
ที่เคยให้การบอกว่าไอ้แพร่ดังกล่าวเนี่ยถูกในบิ๊กกุมารขาวเนี่ย
คนสนิทของนายประสบโชคเอาไปทำร้านหมูกระทะนะครับ
จนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งนี้มีข้อมูลระบุว่าการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ธวัชชัยทำหน้าที่จัดหารถแล้วก็ปืนอากาศ
ส่วนนายภูริวัฒน์หรือว่าออดกุมารดำเนี่ยขับรถในวันก่อเหตุ
สุดท้ายนายรัฐพลหรือบิ๊กกุมารขาวเป็นคนยิง
นอกจากนี้นายธวัชชัยยังสารภาพอีกว่าหลังก่อเหตุนะครับ
เนี่ยเอาปืนไปฝากไว้ที่ในออดจากนั้นก็กลับไปเอาปืน
แล้วก็เอาไปทิ้งในแม่น้ำนครนายกแต่จนถึงขณะนี้
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เจอปืนแต่บอกว่าคำให้การ
โอ้โหมันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค
พบหลักฐานชิ้นสำคัญรถเก๋งไงครับ
รถวันนั้นที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยครับมิซูบิชิมีราชเนี่ยนะฮะ
ไปถูกจอดทิ้งอยู่ริมริมถนนในตำบลตะเคียนเตี้ย

หลังจากชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอย
เส้นทางรถที่ใช้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งตรงกับข้อมูลที่ในวัดแจ้งบอกว่า
เป็นคนแนะนำเองแหละให้บิ๊กเนี่ยเอารถนะไปซ่อมที่ชนบุรี
แต่สุดท้ายต้องเปลี่ยนอู่ซ่อมเพราะอะไร
เพราะอู่แรกเนี่ยนะครับคือไม่ยอมซ่อมให้
ต้องย้ายมาอีกอู่นึงแล้วบอกว่าทำสีใหม่เลยพี่
แล้วตอนเข้าไปตรวจสอบนะครับช่างกำลังเคาะตัวถังอยู่เลย

ล้อมันก็สลับกันเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
แล้วประตูด้านซ้ายก็มีร่องรอยการเฉียวชนนะครับ
แล้วก็เลขตัวถังเนี่ยของรถเนี่ยถูกลบจนเลือนหายหมดแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่ฮะเลขตัวถังโดนขูดหมดแล้วครับ
วันนี้ก็ได้หลายอย่างมาประติดประต่อเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่หายไปเลยนะคะไม่ได้ข่าวคราวเลย
ก็คือนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์นะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยปรากฏตัวแล้วนะคะคุณนัทพงศ

เขาติดต่อมากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าตอนนี้จะเปิดพื้นที่ให้สื่อมวลชนเข้าไปสัมภาษณ์

รวมถึงไม่ใช่คนบงการสั่งลอบสังหารนายยานกรโทประยุนนายกอบตบางสมบูรณ์ด้วย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าที่ผ่านมารู้สึกหวาดกลัวการใช้ชีวิต
แล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนในบ้าน
หลังจากพบรถยนต์ต้องสงสัยและชายชะกันวนเวียนอยู่หน้าบ้าน
รวมถึงกลัวญาติผู้เสียชีวิตจะแก้แค้น
เพราะหลังเกิดเหตุตัวเองตกเป็นเป้า

แต่ว่าไม่ได้หลบหนีหรือว่าหลบอยู่ในที่ทำการพัก
เพื่ออาศัยบารมีของนายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพัก
แต่มาเพราะว่าต้องมาประชุมเนื่องจากเป็นกรรมการบริหารพรรคค่ะ อะไรหายเล่นกัน ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกไปหาที่ปลอดภัยแล้วจะให้ติดต่อได้ไงถ้าเกิดผมโดนอุ้มไปทำไงอะ ใช่ไหม เกิดอยู่โน่นไม่รู้ว่าตำรวจจริงตำรวจปลอมมันรู้เยอะไปหมดวิ่งกันเต็มบ้านหมดใครจะรับผิดชอบชีวิตผมอะ อืม ก็เลยเข้ากรุงเทพดีกว่า อืม วันนี้ก็เลยแบบเข้ามากรุงเทพดีกว่าที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วใช่ไหมคะพี่ผมก็คิดว่าที่นี่น่าจะปลอดภัย
ส่วนที่ตำรวจจับกลุ่มคนใกล้ชิดก็ยอมรับว่ารู้จักนายบิ๊กกับนายวัดในฐานะเจ้านายลูกน้อง
แล้วก็เป็นพี่ชายของนายภูริวัฒนิ่มเรือง

แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วไม่เชื่อด้วยว่าน้องชายจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ยื่นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวนะคะ
แล้วถ้าเจอหน้าจะถามเลยว่าทำหรือเปล่านะคะ
ส่วนจะมีใครไปแก้แค้นแทนหรือเปล่า

นอกจากนี้ก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่า
เขาไม่รู้จักฉายากุมารดำกุมารขาว
ไม่รู้เหมือนกันว่าฉายานี้มาจากไหน

อนให้สังคมอย่าพุ่งเป้าไปที่ประเด็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น

อยากจะให้ช่วยกันตรวจสอบฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า
มีศัตรูหรือว่ามีความขัดแย้งกับใครอีกหรือเปล่าค่ะ
กล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ทุกเรื่องผมกล้าปฏิเสธ
แล้วก็บอกได้เลยว่าอยากให้พวกท่านไปขุดคุยทางฝั่งเขามั่ง
ไปดูว่าประวัติมาไอ้ที่ยิงกันตายที่แก่งคอยอะห้าศพ
ใช้อาก้าเป็นลูกใคร พี่ใคร น้องใคร
คุณก็ต้องไปดูเชื่อมโยงของเขาประวัติแต่ละคนน่ะ ใช่ไหมฮะ แปลว่าเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องของ โอ้ย
เรื่องแพ้นี่แกล้งมาใส่ร้ายกัน
ใคร ใครได้ประโยชน์ คุณพูดไปเถอะ

คนที่มายิง นายกปัจจุบันใครจะได้ประโยชน์

เขาต้องการกลั่นแกล้งผมอยู่แล้วเขาบอกว่าทุจ
คดีทุจริตหรือไม่ติดอะไรเนี่ยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดที่คุณว่าอะไรกันเนี่ยนะเขาจะหาว่าผมเนี่ยลงนายกไม่ได้แล้วงานเที่ยวหน้า นายประสบโชคเองเนี่ยนะคะวันนี้ก็ทิ้งท้ายถึงปมสังหารในครั้งนี้ด้วยว่าใครจะได้ประโยชน์ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ล่องหนหายไปไหน
ถ้าตำรวจจะติดต่อก็ติดต่อผ่านทางทนายได้
แล้วหลังจากนี้ก็จะไม่ขอให้ข้อมูลอะไรกับสื่ออีกแล้วค่ะ